ไปดู บรรยากาศ ของพักการเมืองกันหน่อยกันแล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับ
เพราะว่าหลังจากที่ลงคะแนนรู้ผลกันเมื่อวานนี้แล้วเนี่ย
มันก็พอมีความเคลื่อนไหวในจุดสำคัญอยู่นะครับ
ไปดูที่ตรังนะครับคุณชวนหลีกภัยประธานสภาที่ปรึกษาพรรคประชาธิปัตย์ กับผู้สมัครสอสอบัญชี
ซึ่งเป็นผู้สมัครสอบบัญชีรายชื่ออันดับสองของพัก
เมื่อวานนี้ก็ลุ้นคะแนนแล้วก็ผลการเลือกตั้งกันอยู่นะครับที่จังหวัดตรังนะครับ
ก็มาลุ้นผลคะแนนผ่านหน้าจอทีวีแล้วครับ
แต่บรรยากาศก็เงียบเหงาไปโดยพลัน
เมื่อนายอภิษฎเวชชาชีวะหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์
ออกมาแถลงข่าวที่พักที่กรุงเทพ แล้วก็ลาออกจากการเป็นหัวหน้าพัก ค่ะ
ช่วงนั้นเนี่ยคุณชวนถึงขั้นลุกจากเก้าอี้เนี่ยไปดูทีวีแบบคือตั้งใจดูเลยอะ
หลังจากเสร็จสิ้นเนี่ยนะฮะการแถลงนี่ก็เงียบขรึมไปเลยเห็นไหมฮะ
ท่านก็คงรอฟังว่าหัวหน้าพักที่กรุงเทพจะแถลงอะไร
ตอนนั้นเราก็รอฟังกันอยู่ใช่ไหม พอคุณอภิษฎแถลงเสร็จเนี่ย
คุณชวนก็เงียบขรึมไม่ให้สัมภาษณ์อะไรเลยฮะ
ดูสีหน้าคุณชวนนะ
ก็เป็นบุคคลเก่าแก่ของพักประชาธิปัตย์
ใช่แล้วก็ยิ่งใจหายไปอีกอะจังหวัดตรังอะประชาธิปัตย์ก็แพ้
แพ้ไปเขตหนึ่งนะ จังหวัดตรังเนี่ยมีการพลิกล็อกนะฮะเป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่การเมืองจังหวัดตรังเลยนะครับ
แชมป์เก่าเจ้าของพื้นที่หลายสมัย
เป็นเขตเมืองหลวงของพักประชาธิปัต
จังหวัดตรังเขตอำเภอเมืองที่มีในชวนหลีกภัย
แต่ว่าเขตอื่นตรังประชาธิปัตย์เขาก็ยังรักษาพื้นที่ไว้ได้นะครับ
แล้วก็เขตสามนะฮะผู้ที่ได้อันดับหนึ่งคือนางสาวสุนัชชาโลสถาพรพิพิษ
แต่ก็เนี่ยมันมีอีกเขตนึงอะที่แบบ
ประชาธิปัตย์อกหักแบบโอ้โหคนตกใจไม่น่าเชื่อ

นายแพทย์วรงเดชกิจวิกรมผู้สมัครสสเขตหนึ่งพิษณุโลกพรรคประชาธิปัตย์
อดีตสสสามสมัย
หน้านี้ได้คะแนนรองจากอาจารย์อภิษฎอะเปิดใจยอมรับความพ่ายแพ้เลยค่ะ
เพราะว่าผลการนับคะแนนเลือกตั้งอย่างไม่เป็นทางการพบว่า
เสียพื้นที่ให้กับพักอนาคตใหม่ นายปฏิพัฒน์สันติพาดา
ซึ่งก็บอกว่าการที่พักประชาธิปัตย์เสียเก้าอี้สอสอให้กับพักอื่นเนี่ยนะคะ
เกิดจากความผิดพลาดในเชิงยุทธศาสตร์ของพรรค
เพราะพักควรต่อสู้กับพักเพื่อไทยมากกว่าพักพลังประชารัฐ
หลังจากนี้ต้องมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่และรับฟังความเห็นที่หลากหลายมากขึ้น
แล้วก็ต้องเดินหน้าไปด้วยกันก็ออกมาวิเคราะห์ความพ่ายแพ้ของพรรคตัวเอง
ครับ อืม ความผิดพลาดที่เกิดขึ้นไม่ใช่เกิดจากผู้สมัครอย่างเดียว แต่ปัญหาใหญ่
ในเชิงยุทธศาสตร์เช่น พรรคประชาธิปัตย์ควรจะต้องต่อสู้กับพรรคเพื่อไทย
หรือระบอบทุนสามาน หรือภาษาสมัยก่อนเราเรียกว่าระบอบทักษิณ
ซึ่งเราถือว่าเป็นปัญหาประเทศ แต่กลับกลายเป็นว่าเราไม่ได้ต่อสู้กับพรรคเพื่อไทย อืม อ่า
ก็เนี่ยแหละฮะที่เกิดขึ้นกับทางประชาธิปัตย์ในครั้งนี้ ใช่ค่ะ
ก็คงต้องมีการวิเคราะห์อะไรกันอีกเยอะฮะสำหรับสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์เกี่ยวกับการเดินหน้าต่อไป